อธิบายก่อนว่าไม่สนิทอย่าติดว้าวเนี่ยมันทำไม
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีการแคปหน้าจอแชทเกิด ขึ้นเป็นชายหนุ่มสอง อา

เขาก็สไลด์บางทีเราเห็นอะไรน่าสนใจเราก็กดว้าว

ทีนี้ก็แบบผมไม่รู้จักกันอย่ามากดว้าวให้
ไม่สนิทอย่าติดว้าวเดี๋ยวหน้าร้าวไม่รู้ตัว
เขียนกันเป็น conversation ยาวมากนะคะ
เป็นข้อความแบบโอเคโอเคได้
ว้าว มันไม่ได้ ไม่ดี ไม่ ความหมายดีไง ว้าว ใช่ ว้าวมันคือชื่นชมมันคือโอ้

ทีนี้ค่ะกลายเป็นวลีเด็ดคนทำล้อเลียนกันมากมาย
แต่อีกหนึ่งคลิปที่เป็นผลพวงมาจากเหตุการณ์ไวรัลครั้งนี้

Hardcore เลยทีเดียว แล้วจะเห็น conversation ทั้งหมดเลยนะคะ
พร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันพร้อมกับฟังเสียงที่ศิลปินกลุ่มนี้นะคะ
The Kinks แต่งขึ้นมาว่าจะว้าวกันขนาดไหนคะ คุณคือใครครับ เรารู้จักกันหรือ อ๋ออ๋อเห็นภาพน่ารักน่ารักก็ว้าวธรรมดา คุณมาว้าวผมอะ
ครับฮ่าฮ่า แล้ววาวไม่ไม่รู้จักกันน่ะ ไม่ชอบ มีนะ ไม่รู้รู้จักด้วย มาวงมาวาว แบบนี้ก็มี เอ่อแคปที่คุยนะ
สต์ได้ไหมฮะ ให้คนในเฟซตัดสินเอา
เมาแล้ว อะไรอะ เป็นใคร ใช่แล้ว อยู่ไหน มันจะมาว่าว่าอะไรมาเนี่ย ลบเพื่อนให้ไป กาจริงแรงจริงไม่สนิทติว้าว ไม่ใช่นักเลงครับ มาเมืองกาญจน์เก่งมาก และกูจะ เป็นไง นี่คือ conversation จริงที่มันเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นกระแสบนโลกโซเชียลนี่แหละ
เอา conversation มาแต่งเป็นเพลงเลย

แรกก็จะดูแรปฮิปพอปดิทำไมหลังเริ่มเป็นแบบ

ตอนแรกดู conversation ดูลักษณะบทสนทนาเนี่ย
เขาก็ยังแบบว่าน่ารักน่ารักอ้าวก็เห็นภาพดูน่าสนใจก็ยังกดก็กดว้าวให้ปกติครับ

ฝั่งฝั่งฝั่งด้านสี เทาเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยเออโกรธละเริ่มมากด เขาไม่ ใส่ด้วย

ตอนแรกก็เอาเริ่มว่าแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มี

ไม่รู้จักด้วยมาวงมาว้าวทำไมนะ
ก็เลยบอกว่าแคปที่คุณโพสต์

ก็เนี่ยแหละค่ะ ส่วนใหญ่ก็เห็นเหมือนด้านสีฟ้า
คือ ว้าวอะมันก็เนี่ยคือมีการบอกว่า
แล้วมาติดว้าวทำไมวะวัดมาดิ
บอกว่ากากมากไม่สนิทอย่าติดว้าว
บอกว่าอ้าวคุณก็ไปถามคนทำ Facebook เขาสิ

เดี๋ยวไม่ชอบไม่ต้องเดี๋ยวเตะหน้าร้าวหรอก
ว้าวทำตืดอะไรเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะ
เลยเป็นวลีเด็ดประจำปี สองพันสิบเจ็ด นี้แหละ
เขาเข้าใจอะไรกับตัวว้าวผิดไหม

หน้าตา แต่ถ้าเกิดคำอะคำว่าว้าวมันคือแบบ
โอ้โห ใช่ มันคือเป็นมุมบวก ใช่ ใช่นะ แต่ว้าวอันเนี้ยก็จะแบบ
โอ้โห อะไรอย่างงี้ ไม่มีเย่ด้วยเหรอ ทำไมมีเย่ด้วยอะ
ตัวเพิ่มใช่ไหมปกติเมื่อก่อนมันมี ห้า อันหนึ่ง
มีมาเพิ่มแล้วเหรอ ล่าสุดเหรอ ใช่แล้วมันคือหน้าตาว้าวแบบ ว้าว หน้าตามันก็ปกตินะตัวว้าว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยเจ๋งไปเลยสุดยอดเลยหรืออะไรอย่างนี้
คือมันคือเป็นอารมณ์ว้าวแบบคาดไม่ถึงแบบ
หรือนึกว่าไปกัดเขาไปประชดประชันเขา เป็นไปได้
เขาโพสต์อะไรอะไอ้โพสต์ที่โดนติดว้าวเนี่ย
เขาโพสต์อะไรอะ เป็นรูปรูปเฉยๆอะไรอย่างงี้รูปปกติรูปแบบเขา นั่นแหละค่ะ
รูปในชีวิตของเขาปกติ
เอามาว้าวพี่เฟื่องพี่มิ้นมา
ว้าว ว้าว ไม่สนิทก็ติดว้าวได้ นะคะ

นอกเหนือจากกระแสเขาก็ตั้งใจแหละวงนี้เนี่ย

ล่าสุดเนี่ยยอดวิวสูงกว่า สี่แสน ครั้ง

ซึ่งก็สอบถามไปยังนายวรุษอ่อนอุ่นจิต
ก็บอกว่าที่มาของเพลงนี้เนี่ยเกิดจากอยากเกาะกระแสวลีเด็ดในโซเชียล

ซึ่งก็ใช้เวลาทำเพลงนี้อยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ก็กะอยู่แล้วค่ะว่าน่าจะไวรัลนะคะ
ก็ทำออกมาเพราะว่าก็อยากจะให้คนหันมาฟังเพลงเพิ่มเติมของตัวเอง
เพราะตอนนี้ตัวเองก็มีผลงานอยู่เหมือนกันนะคะ
เอ้ย เดี๋ยวก่อน
ตลก วงเพื่อนเราเองอะ

เราก็ว่าอยู่ว่าชื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ฟังชื่อน้องเฟื่องแล้วมาดูตัวเขียน
แล้วก็เลยแบบเอ๊ะวงเพื่อนเราจริงด้วย
ค่ะ เพื่อนเราเป็นเชฟเราก็ลองด้วย

แล้วก็เนี่ยจริงวงนี้เขาก็มีผลงานออกมาแบบที่

หรือว่าเป็นหลายครั้งเป็นกระแสบ้างเหมือนกัน
เขาบอกมันมีเพลงอะไรนะชื่อโอไฮโย

ก็เอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมที่คนกำลังนิยมกำลังฮิตนะคะ
ก็จริงแล้วใจเย็นนะในโลกโซเชียล
แค่คำว่าว้าวยังเป็นประเด็นกันได้เลย

เดี๋ยวที่บอกว่าพร้อมให้วาวนี่เล่นไหมคะ

ใช้เวลาเกือบหนึ่งปีในการรับแอดเพื่อน

น่ารักเราว้าวกันได้นะคะ
พี่มิวรู้แล้วคือหน้าตาไอ้เจ้าว้าวเนี่ย เออมันอาจจะ

คิ้วตกไงมันเลยดูเหมือนกับว่าแบบ
เจ้าตัวว้าวเนี่ย อะไร ขนาดนั้นเลยเหรอ

ไม่ค่ะ เชื่อว่าบางทีไม่ได้มีเจตนา
บางคนมันก็สื่อสารไม่ตรงกันนะคะ

คนมาเล่นเป็น อินเทอร์เน็ตมีมกันเยอะเอามาแปล
อันนี้มีเพจคนโสดบอกไม่รักอย่ากด
ก็ติดกันไปติดแฮชแท็กด้วยจะได้แบบไปโผล่ ต้องบอกมาร์ค
ไหมว่าอาจจะต้องเปลี่ยนอีโมติคอนหน้าว้าวให้มันดูว้าวกว่านี้ ต้องสีหน้าอีกแบบสีหน้าให้แบบ เอออาจจะต้องแบบทำหน้า
แบบเบิกบาน เออ ว้าวแบบมีมุมปากยิ้มนิดนึง หรืออันนี้มันดูว้าวแบบสงสัย
ไปเหรอหรือยังไง เป็นไปได้
เดี๋ยวก่อนเจ้าของโพสต์ชื่อแล้วฉันอยากดูรูปเขามากเลยอะตอนเนี้ย อย่าไปให้เขาผ่าน อย่าไปว้าวเขา ไม่ว้าวไม่

เอาเป็นสีสันในเช้าวันนี้แล้วกันค่ะคุณผู้ชม